มีสาวประเภทสองท่านหนึ่งไม่ธรรมดานะ
ดีกรีระดับนางงามเดินสาย นะครับ ค่ะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนที่แพร่ที่เขื่อนลำเปล่าครับ
ก็ไปสั่งอาหารกินกันปรากฏว่าถูกไฟฟ้าช็อตฮะ
คุณผู้ชมครับถูกไฟฟ้าช็อต
คราวนี้เนี่ยเพื่อนของเธอน้องของเธอ
มาโพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรมฮะ

ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดา นะฮะตอนประกวดสวยทีเดียวครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุธิชัยศรีอ่อนหรือว่าน้องทีมอายุยี่สิบเจ็ดปีฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับวันนั้นน้องทีมเนี่ยไปเที่ยวแพร่ที่ริมเขื่อนลำเปล่าที่กาลสิน
ไปกับเพื่อนไปกับน้องสาวแล้วก็สั่งอาหารมากินกัน
ระหว่างที่รออาหารน้องทีมเนี่ยใส่เสื้อชูชีพกำลังจะกระโดดเล่นน้ำฮะ
มือเอื้อมไปจับที่ราวเหล็กนะคุณผู้ชมดูภาพประกอบไปนะฮะ
ราวเหล็กบนแพร่นั่นน่ะคือราวเหล็กนี้คุณผู้ชมมันมีสายไฟเนี่ย
พาดมาตามเป็นแนวตามแผงเหล็กเลย ไฟช็อตเธอฮะ เนี่ยครับล่วงไปแล้ว
น้องสาวนะครับมาช่วยจนกระทั่งมือหลุดจากราวเหล็ก
ตกลงไปในน้ำจากนั้นนะครับเพื่อนก็ช่วยกันเอาตัวขึ้นมา
แล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นแต่แต่ปรากฏว่าเธอไม่มีชีพจรแล้วครับ
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลสหัสขันแต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เมื่อวานนี้ครับญาติจัดพิธีชาปนกิจที่วัดบ้านเหล่าแขม
ตะบนเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ
มีการเอาสายสะพายที่น้องทีมเคยชนะการประกวดนางงามมาประดับที่เมนแบบนี้
แล้วก็มีเพื่อนมาฟ้อนรำหน้าเมนครับเพื่อส่งดวงวิญญาณของเธอ
ทำเอาญาติญาติต่างร้องไห้ไปตามกัน
นี่จัดสีฟ้านะครับเพราะว่าน้องชอบสีฟ้า ครับ
นางสาวพานุมาตรประเสริฐสังอายุยี่สิบปีน้องสาวของน้องทีมเนี่ย
บอกว่าเธอช็อกมากคุณนักข่าว ยังจำภาพติดตาอยู่เลย
ภาพที่พี่ของเธอหายใจเฮือกสุดท้ายนะฮะ
แล้วก็เรียกร้องให้ทางร้านออกมาแสดงความรับผิดชอบ
คือแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เคยบอกไว้ว่าอยากจะให้เธอเนี่ย
ตั้งใจประกวดมิสแกรนด์หนองคายนะฮะ
ซึ่งเธอผ่านเข้ารอบสิบสี่คนแล้ว
แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยดูแลให้ นะ ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า

อยากให้กลับมาใช่เพราะหนูหนูอยู่ไม่ได้

เหมือนพี่แกเกินไว้ว่าเนี่ยพี่ป๊อปจะมาดูแลต่อนะ
จะมาดูแลเราฟังพี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติไม่เคยฝากใคร มาดูแลเราอย่างนี้
ขณะที่กลุ่มเพื่อนของน้องทีมโพสต์เฟซบุ๊คครับ
นอกจากแสดงความเสียใจแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรม
ระบุบอกว่าแพร่ร้านอาหารที่เกิดเหตุ
ยังไม่แสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับ
ด้านนายตระกูลหนูนินท่านอำเภอสหัสขันนะครับ
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยทองคำท่านผู้กำกับการสภสหัสขันธ์
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแพร่ที่เกิดเหตุครับ
ซึ่งตอนนี้ปิดกิจการไปเลยนะฮะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ท้ายแพร่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นระเบียงนะฮะระเบียงเนี่ยเป็นเหล็กแล้วก็มีแพร่ไม้ไผ่ต่อออกจากแพร่ไป
ข้างในก็มีโต๊ะอาหารพัดลมปลั๊กไฟนะครับ
แต่ไม่เจอสายไฟต่อพ่วงที่แพ้แล้ว
คุณผู้ชมที่เคยนั่งแพร่ตามเขื่อนก็พอจะนึกภาพออกว่าร้านมันจะเป็นลักษณะแบบไหน
เจ้าหน้าที่ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้ามาร่วมตรวจสอบ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของแพร่ได้
ต้องรอให้พยาหลักฐานทุกอย่างพร้อมเสียก่อน
ขณะที่เจ้าของแพร่ยืนยันแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ใช้ไฟฟ้าครับ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องดูเรื่องพยานหลักฐานทั้งตัวบุคคลทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
โดยจะรอผลชนสูตรอย่างละเอียดมาประกอบสำนวนคดีครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ